ฟุตบอลทั้งโตโยต้าไทยลีกแล้วก็ฟุตซอลลีกมีไฮไลท์มาฝากกันรวมถึงลีกในยุโรปก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ
โตต้าไทยลีกกันก่อนสำหรับฟอร์มของเมืองทองยูเต็ดเปลี่ยนกุญซือมาใหม่
ช่วงสงกรานปล่อยพักแป๊บเดียวกลับมาซ้อมอย่างเข้ม
แล้วก็จมอยู่ไปอันดับสุดท้ายของตารางณขณะนี้แล้วนะครับ
เมื่อวานถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับเพราะว่าเมืองทองก็ต้องการจะกลับมาในเกมนี้
วัดกับการท่าเรือไปเลยครับซึ่งเป็นจ่าฝูง
เกมนี้นะครับก็เริ่มต้นด้วยการที่ การท่าเรือนั้นดูจะดีกว่านิดนึงนะครับในจังหวะที่เล่นเกมรุกแต่เมืองทองนั้นก็ถือว่าซ้อมมาดีครับ
แต่สุดท้ายครับจังหวะเล่นลูกยาวครับโต้กลับขึ้นมาบดินทร์ผาลา ดึงจังหวะรอแล้วใส่โอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อศูนย์นาทีที่ห้าสิบ
เก็บบอลได้นะครับแล้วก็ไม่มีคนเข้าครับ แต่ยิงต้องยอมรับว่าคมจริงๆ จากนั้นอีกแปดนาทีปกรณ์จ่ายทะลุช่องโอ้เล่น หนึ่งสอง เรียบร้อยครับอีกหนึ่งประตู สุบัญญาปุริสายจ่ายให้กับนิติพงษ์เสลานนท์ ยิงหนีเป็น สองศูนย์ ครับ สิงห์เจ้าท่า
เมืองทองลุกเข้ามาบ้างครับนาที แปดสิบสี่ ช่วงท้ายเกมได้ประตูไล่มา หนึ่งต่อสอง จากวีรวุฒิกาเหยมแต่ว่าไม่ทันนะครับจบเกมการท่าเรือบุกมาชนะ สองต่อหนึ่ง รั้งจ่าฝูงต่อมี สิบเจ็ด แต้มนำบุรีรัมย์อยู่ สี่ แต้มแต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมค่ะที่เมืองทองมี หก คะแนนเท่ากับสุพรรณบุรีครับแต่ประตูได้เสียเป็นรองหล่นไปอยู่อันดับ
ถูกทบมาในเกมที่หกถึงสิบรวมแล้วเป็นหนึ่งล้านบาทก่อนที่การท่าเรือจะทำได้ทีมแรกนะครับ
ซึ่งหากว่าจบนัดที่สิบยังไม่มีใครทำได้อีกการท่าเรือจะได้เงินหนึ่งล้านบาทอัดฉีดพิเศษทันที
โดยที่ไม่ต้องหารกับทีมใดครับ
ที่เป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ทั้งหลาย
เชียร์คนไทยกันหน่อยชนะทิพย์สงกระสินครับ
ซึ่งเกมนี้ไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรอง

ดึงหลบแล้วก็ยิงกันสวยงามครับ
ดูอีกครั้งนะครับจ่ายทะลุมาแล้วดูเจดึงจังหวะครับ
คนยิงผ่านไปง่ายเลยครับ
รวมถึงเพื่อร่วมทีมทุกคนที่เล่นกันด้วยทีมเวิร์คและความเข้าใจซึ่งกันและกัน
ต้นสังกัดของธิติพันธ์พ่วงจันทร์อีกหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยที่ไม่มีชื่อ
เป็นนัดที่สองติดต่อกันเพราะว่าเจ็บข้อมือ
ช่วงเดือนมิถุนายนนี้และเกมคู่ที่เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับ
คือยิงกันไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่มันมีการสกัดแล้วเปลี่ยนทางในอดีตจอมทัพทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ